ที่ตอนนี้คัดได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านใบแล้วนะ
จากทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม ล้านใบ
ว่าส่งมาเยอะกว่าสี่ปีที่แล้ว
ถูกต้องคุณนะคะจะทายถูกหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าแน่นอนฝรั่งเศสก็ได้แชมป์ไปแล้วนะคะ

ทายกันถูกมาว่าฝรั่งเศสนั้นได้แชมป์นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะมีน้องนักเรียนมาช่วยคัดแยกด้วยนะคะ
จากสถาบันสันติราชบริหารธุรกิจนี้

ว่าลุ้นนะว่าใครจะคว้าเงินถึงสิบล้านบาทไปได้
ส่วนตัวเขาค่ะก็เชียร์ทีมตราไก่อยู่แล้วนะ
เพราะว่าอะไรเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสค่ะ

เราก็เลยโดยเชียร์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

ยุคผมฝรั่งเศสได้แชมป์โลกสองสมัยแล้วครับ

สมัยเด็กตั้งแต่แบบ บอลโลก

แต่สุดท้ายถูกประมาณสี่คนสี่คนสี่คนนะฮะ เยอะถูกเยอะถูกเยอะครับผมใครที่ส่งมานะครับ เมาส์เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
ขอให้นั่นแหละครับสมหวังในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ครับเอาเงินไป

ขึ้นไปอีก แหมไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ
เหมือนเป็นการโปรโมทหนังแต่พีคมาช้ามากเลยหนังออกไปแล้วตอนนี้ไปฉาย
ต้องไปโปรโมทที่ไต้หวันแล้วว่าไต้หวันฉายอยู่แคนาดาฉายอยู่อเมริกาฉายอยู่นะครับผม
น้องพี่ที่รักพอดีกันในเรื่องใช่ไหมอุ้ย แต่เราก็ไม่มีที่รักสักทีนะพี่ ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวก็มีครับ
มันต้องเจอคนที่ดีจริง ๆ ครับผม ที่ได้เป็นที่รักของเราแล้วเราเป็นที่รักของเขาด้วย โอ้ก็ขอให้เจอสักทีละกันนะคะอยู่นี่ อยู่นี่ นั่งอยู่นี่ อ่า
ซันนี่บอกด้วยนะคะว่านับจากนี้นะก็จะลดลดเรื่องงานแสดงแล้วนะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเลยเพราะ
ว่าเออขอเวลาเอาไปทำอย่างอื่นบ้างแล้วกันนะคะ มาบ่อยๆเดี๋ยวกลัวคนดูเบื่อหรือเปล่าเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นบ้างเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขาต่อไป